คุณผู้ชมคะไปช่วยเหลือเด็กคนนี้กันหน่อยค่ะ
เด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย

คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา
พร้อมด้วยทางตำรวจสนประเวศ
มีหน่วยงานบ้านพักเด็กและครอบครัวกรุงเทพ
เจ้าหน้าที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เนี่ยค่ะคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจค้น
ห้องหมายเลขเจ็ดอยู่แถวแถวหนองบอนเขตประเวท
เพื่อไปช่วยเด็กชายวัยเจ็ดขวบขอใช้เป็นนามสมมุติ

คือได้ประสานไปว่าน้องเอเนี่ยโดนพ่อเลี้ยงที่ติดยาเสพติด

พอไปถึงน้องเออยู่กับครอบครัวในห้องนี้
ตำรวจเลยเรียกพ่อเลี้ยงมาคุย
นายศักดิ์สิทธิ์อายุยี่สิบสี่ค่ะ
จากการสอบปากคำนายศักดิ์สิทธิ์ยอมรับเลยว่าตีเด็กจริงทำร้ายเด็กจริง
คนที่ใส่เสื้อสีฟ้าคนนี้นะคะแต่เขาอ้างแบบนี้บอกตีเพื่อสั่งสอน
ก็เด็กสน เด็กพูดหยาบ เด็กแอบเล่นไฟแช็ค เขาบอกเด็กสนค่ะ
ส่วนเรื่องยาเสพติดนายศักดิ์สิทธิ์พ่อเลี้ยงคนนี้ก็ยอมรับว่า
เคยถูกดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดจริงแต่ตอนนี้ เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้มาเคี้ยวใบกระท่อมแทน มาเสพกัญชาแทนก็มันถูกกฎหมายแล้วนี่
เขาอ้างแบบนี้ว่ามันเสรีแล้วนี่
ศักดิ์สิทธิ์บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเอาลูกเลี้ยงไปดูแลเลยนะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ไปเลยค่ะบอกดูไม่ไหวไม่มีกำลังดูแลไม่มีกำลังเลี้ยง

ก็คือเด็กคนเด็กลูกชายผมก็อยู่กับผมมาตลอดก็อยู่กับแม่กับเด็กตลอดมาตลอดครับ
ถ้าดื้อก็จะมีดื้อมั่งก็จะมีผมคนหนึ่งที่ตีแล้วก็มีแฟนแล้วก็มีน้องเขยผมคนหนึ่งที่ตีเขา
แปลว่าพี่เพิ่งเลี้ยงน้องได้เมื่อพฤศจิกาปีที่แล้ว

พี่โทษทีนะคะตรงพิเศษไหม ไม่
เสพครับตรวจฉี่ได้ครับ ตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะได้ครับ

กินแต่ใบกับกัญชาเพราะกัญชามันเสรีถูกไหมครับ
โอ้โห อ้างอย่างนี้เลย นี่

นี่แม่เด็กนะ คือไอ้เสพไม่เสพมันก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าคุณไปทำร้ายเด็กเนี่ย
ค่ะ ไม่ว่าจะเสพหรือไม่เสพคุณก็ทำร้ายเด็กไม่ได้
เขายืนยันว่าตัวของในเบ้น กับแม่ของเด็กเนี่ย
ทุกคนเนี่ยเขาบอกเขาเห็นมานานว่าทำร้ายเด็ก
เพราะทนพฤติกรรมของครอบครัวนี้ไม่ไหวนะครับ
อย่างเพื่อนบ้านที่อยู่ห้องในชั้นเดียวกันเนี่ย
บอกว่าครอบครัวนี้เขาอยู่กันห้าคน
กลางคืนเนี่ยไม่หลับไม่นอนนะ
ชายหญิงคู่นี้ส่งเสียงดังยันเช้า
ส่วนเด็กชายคนนี้ถูกพ่อเลี้ยงทุบตีประจำนะ
ใช้เท้าเตะก็มีใช้มือตี
ก็มีใช้ไม้แขวนเสื้อตีก็มีอะไรอยู่ใกล้มือตีหมด
แผลล่าสุดที่หางคิ้วซ้ายที่มีแผลแตก
นี่ก็เป็นแผลที่ถูกพ่อเลี้ยงทำเหมือนกัน
เวลาเด็กกินข้าวให้กินข้าวกับน้ำเปล่า

เด็กไม่เคยกินข้าวครบสามมื้อไม่เคยให้เด็กมาวิ่งเล่นกับเพื่อน
เด็กเลยไม่มีพัฒนาการเลย
เรื่องที่อ้างว่าเด็กไปเล่นไฟแชคจุดไฟเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กจะเผาห้องอะไรหรอก
คนที่อยู่แถวนี้เขาบอกเขาเด็กเขาก็เล่นตามภาษาเด็กนั่นแหละ

คุมตัวพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กไปสอบปากคำแล้วนะครับ

ตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือเรื่องการทำร้ายร่างกายเด็กนะครับตัวเด็กยืนยัน
ชัดเจนว่าถูกพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ของน้องทำร้าย หนักสุดเคยถูกพ่อเลี้ยงกระทืบนี่เด็กบอกเคยถูกพ่อเลี้ยงกระทืบนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ทางพมก็จะรับไปดูแลเรื่องของการรักษาอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจต่อไปเดี๋ยวจะให้ไปอยู่ที่บ้านพักเด็กก่อน
ท่าทางอยู่กับแม่เหมือนเดิมท่าทางจะไม่ไหวหรือเปล่า
นี่นะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ